เรื่องนี้ก็มีการประนามกันเหมือนกันนะคะ
สำหรับการพ่นสีบนกำแพงต่าง

เริ่มจากเรื่องแรกอันนี้เกิดขึ้นโดยคนไทยเองนะคะ
ไปพ่นเป็นชื่อสถาบันการศึกษา
โอ้โหเขาเรียกว่าเหมือนเป็นการประกาศกล้าวถึงศักดิ์ศรีเลยล่ะค่ะ
สังคมออนไลน์นะคะแห่ประณามวัยรุ่นชาย
นี่เป็นคลิปวิดีโอที่บันทึกเหตุการณ์ขณะชายคนนี้ค่ะ
ใช้สีสเปรย์พ่นชื่อสถาบันการศึกษา
ลงบนกำแพงของร้านสะดวกซื้อในย่านรามอินทราค่ะ
โดยสมาชิกเฟซบุ๊คที่ชื่อพัฒนพลปิตินานนท์นะคะ
ก็เป็นผู้เผยแพร่คลิปไว้เมื่อวานนี้
เขียนข้อความว่ากลางวันแท้พี่เขาก็ไม่เว้น
กำแพงรามอินทรา ห้าแปด
นอกจากนี้นะคะผู้โพสต์ก็ยังเผยแพร่ภาพ
พร้อมกับเล่าว่าวัยรุ่นชายคนนี้เนี่ยแทรกตัวเข้าไปพ่นกำแพง
ทั้งที่บริเวณนั้นมีรถยนต์จอดขวางอยู่
เรียกว่าใช้ความพยายามอย่างสูงในการทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นค่ะ
ด้านผู้คนในโลกโซเชียลโอ้โหได้ชมคลิปนี้
ต่างก็แสดงความคิดเห็นประนามชายวัยรุ่นที่ทำให้อาคารสถานที่เสียหายนะคะ
อย่างเช่นสมาชิกเฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นว่า
ศิลปะที่สร้างความเดือดร้อน ความภาคภูมิใจที่น่าอัปยศ
ขณะที่บางรายก็เรียกร้องให้ทางสถาบันการศึกษาลงโทษชายผู้นี้ด้วย
คือปกติเราก็เห็นบ้างคำแบบนี้แต่ไม่เคยไม่ค่อยเคยเห็นคนมาพ่นกลางวันแสก
พี่เนี่ยนึกว่า นึกว่ามันหมดไปแล้วนะมีตั้งแต่สมัย สมัยเก่าสมัยพี่เรียนหนังสือ ไม่เห็นตัว ยุคนี้ใช่ไหม

สถาบันไหนเป็นพ่อสถาบันไหนขออนุญาต

แม่ของสถาบันเขาคืออะไรอะทำไมอะ

มือก็มีพ่นสีก็มีเอากันทุกที่เลยตรงไหนว่าง

นี่ดิฉันเจอบ่อยแต่อันนี้คือแบบว่าโอ้โหใหญ่มาก
แล้วก็กลางวันแล้วก็อูไม่
เขียนเฉยๆ อะไม่ได้เป็นศิลปะด้วย อืม ห้องน้ำ ห้องน้ำสาธารณะนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่า
แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบเป็นที่โจ่งแจ้งเท่าไห
ไปห้องน้ำสาธารณะบางทีก็อ่านอ่านประตูกันเพลินเลย
แล้วก็มีคนมาต่อเป็นเรียงความด้วยนะคะ
แต่ว่ายังไงก็ตามเรื่องนี้เนี่ย

ตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตราที่ สิบสอง เนี่ย
ได้กล่าวไว้ว่าห้ามมิให้ผู้ใดขูดกระเทาะขีดเขียนพ่นสี
หรือทำให้ปรากฏด้วยประการใดซึ่งข้อความภาพหรือรูปรอยใด
กำแพงที่ติดกับถนนบนถนนที่ต้นไม้หรือส่วนหนึ่งส่วนใดของอาคาร
อยู่ติดกับถนนหรืออยู่ในที่สาธารณะ
แต่จะเป็นการกระทำของราชการส่วนท้องถิ่น ราชการส่วนอื่น
รัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานที่มีอำนาจกระทำได้
ถ้าฝ่าฝืนจะมีความผิดนะคะ โทษปรับสูงสุด ห้าพัน บาทค่ะ
คือแนะนำว่าถ้าอยากลองสีสเปรย์ที่ซื้อมาว่าพ่นดีไหม
พ่นใส่หนังสือพิมพ์ที่บ้านนะคะหนังสือพิมพ์เก่า
หรือถ้าอยากลองพ่นกับกำแพงว่าเป็นยังไง
ลองพ่นกับกำแพงที่บ้านดูว่าสวยไหม
หรือถ้าอยากนำเสนอผลงานศิลปะของตัวเอง
ชาวโลกได้เห็นคนที่บ้านคนเห็นน้อย
พ่นไปเลยนะคะเป็นศิลปะตามแบบของคุณ

ใช่ หรือ ไม่ ห รือไม่จริงๆถ้า ถูก นี่ ไง โ พสต์ลงออนไลน์ก็ได้

เขาก็มีงานจัดประกวดที่เป็นเรื่องเป็น ราวงานกระ ใช่
ให้แบบให้มันเป็นศิลปะที่มันเกิดประโยชน์กับสังคม ดิฉันหาทางออกให้นะคะ
ถ้าอยากลองสีพ่นหนังสือพิมพ์ที่บ้าน